คุณผู้ชมพี่แจ๊คเคยได้ยินไหม

สวยด้วยนะคะแล้วก็ตลกด้วยนะคะแฟนล้อหล่อนี่
โอปอโอปอลปานิสรานั่นเองค่ะ
จริงแท้แน่นอนเลยนะสามีสาวโอปอลอย่างหมอโอ๊คสมิทด้วยนะ
หน้าหล่อเนี่ยขั้นเทพรายละเอียดหน้าเขาดีมากคุณค่ะ
แต่หล่อแบบนี้นี่แหละนี่มาสายแบบว่าสยบกายสยบใจ
ไว้ที่สาวอารมณ์ดีนะคะอย่างโอปอลปณิสรานี่แหละ
เสน่ห์ของโอปอลค่ะบอกเลยว่าโอ้โหล้นเหลือจริง
ยังมีความคมเข้มแบบสาวไทยด้วยนะ
และที่สำคัญนี่จริตเอิร์กอาร์คครบรถแบบนี้
จะให้ตลกก็ได้ จะพาลุยๆก็เต็มที่เต็มเหนียวไปเลยค่ะพี่แบบนี้ไปเลย ที่สำคัญความคิดความอ่านมุมมองต่างๆ บอกเลยนะจ๊ะว่าปาดเปรื่องค่ะจึงเป็นที่มาที่
ทำให้ทั้งคู่นะปิ๊งปังกันแล้วก็ตกลงปลงใจใช้ชีวิตคู่ในที่สุดค่ะแล้วบอกเลยนะว่าในบทบาทคุณแม่โอปอนะ
บอกเลยว่าทำได้อย่างดีเยี่ยมเป็นคุณแม่ที่เลิศเลย
ที่สำคัญผ่านมาแล้วหลายปีความหวานคู่นี้ไม่แผ่วเลยจ้า
ใช่เขาเรียกคุณพ่อโอ๊ตคุณแม่โอปอล

น่ารักจริงนะคะมาต่อกันที่คนนี้เลยดีกว่าเรียกว่า
ตลกไม่นกแถมสวยด้วยนะคะมอบมงให้เธอเลยค่ะ
พี่เป๊กกี้ศรีธัญญา ระดับความเฮฮาสูงสุดจริง ๆ คุณผู้ชม
ยุคนี้ต้องยกให้เธอเลยค่ะจะปล่อยมุกปล่อยแก๊กอะไรขำกลิ้งตลอดเลยล่ะค่ะ
แล้วด้วยความอารมณ์ดีมันเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมคะ

มีเด็กค่ะนี่นะคะหนุ่มรุ่นน้องมาสเซอร์เนี่ยคุณถากูล
หล่อเข้มมาเลยมีหนวดด้วยอุ้ยกรี๊ดนะคะ
คู่นี้ศึกษาดูใจกันมาหลายปีมากคุณผู้ชมมีความน่ารักออกมาให้เห็นตลอดค่ะ
หนุ่มทากูลเนี่ยเขาเคยให้สัมภาษณ์ไว้นะคะบอกว่าที่ตกหลุมรักพี่เป๊กกี้ไม่มีเหตุผลอะไรเลยนะ
แค่รู้สึกว่ามีอะไรบางอย่างที่น่าสนใจแล้วก็เดินหน้าจีบเลยนะคะ
อายุห่างกันกี่ปีก็ช่างเขามองข้ามไปเลยค่ะนะคะ
ซึ่งตอนนี้นะคะทั้งคู่ก็พร้อมแล้วค่ะสำหรับการใช้ชีวิตคู่แล้วก็เตรียมตัวมีน้องแล้วค่ะ
แล้วตอนนี้ก็อยู่ในช่วงปลูกบ้านสร้างเรือนหอด้วย
หลังโควิดจบปุ๊บปั๊บนะคะดิฉันว่าคงได้เห็นงานแต่งของทั้งคู่นะคะ
สร้างสระว่ายน้ำในวงในบ้านเขานี่เออ ไม่ใช่อะไรคู่นี้ชอบอีกคู่นึงเพราะว่า ใช่
ทำงานทำมาหากิน ช่วยกันสองคนจริงๆ อะอวยพรด้วยนะคะทั้งคู่ค่ะ เขาดูแล กันด้วยที่สุดเลยนะ
ปิดท้ายกันที่ตลกสาวสวยนะคะอย่างชมพู่ก่อนบ่ายค่ะ
แม้จะเดินสายตลกตั้งแต่เข้าวงการนะแต่พื้นฐานความสวยของพี่ชมพู่ก็มาเต็มเลย
วันเวลาผ่านไปค่ะสวยวันสวยคืนช่วงนี้คุณแม่เป็นคุณแม่แล้วด้วย
แต่เรื่องความสวยเนี่ยก็ไม่ส่างนะคะที่สำคัญคุณสามีคุณบอยดูซะก่อน
สามีหล่อนาดูดีเลยนะเห็มหน่วยสักเถา
เขาเรียกว่าหล่อแบบแบดบอยอะพี่แจ๊คนะ
ความรักคู่นี้เขาเกิดมาในกองถ่ายก่อนบ่ายคลายเครียด

บอยเนี่ยเป็นหลานอาเป็ดเชิญยิ้มมาฝึกงานแล้วก็พูดคุยหยอกแซวกันไปกันมา
ปรึกษาเรื่องความรักโบ๊ะบะสุดท้ายลงเอยกันซะเองเลยจ้ะ
เรียกว่าชีวิตหลังแต่งงานอบอุ่นลงตัวไม่แพ้คู่ไหนเลย

จริงเพิ่งคลอดลูกด้วยนะคะคือชมพู่เคยเล่าให้ฟัง

คือตอนนั้นเขาก็มีแฟนอยู่แล้วก็คุณบอยเขามาฝึกงานพอดี

ดิฉันหล่นจากเก้าอี้เลย

ลูกสองไปแล้ว ดิฉันยังไม่ได้เลย
แฝงตัวเหรอ แฝงตัวเหรอแฝงตัว อะไรนะ ไป